วันนี้วันอาสาหบูชานะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่
ผ่านมาหลายคนออกจากบ้านไปทำกิจกรรม
ทางพระพุทธศาสนานะครับตักบาทฟังเทศฟังธรรม
ในช่วงค่ำคืนนี้ก็มีกิจกรรมเวียนเทียนตาม

แน่นอนนะครับใครที่จะออกจากบ้านหลังจากนี้เป็นต้นไป
คงต้องดูฟ้าดูฝนแล้วก็เตรียมอุปกรณ์กันฝนกันสักหน่อย
เพราะว่าหลังจากเมื่อวานนี้
หลายจุดหลายพื้นที่เริ่มมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น

มีรายงานนะครับว่าบางจุดมีลูกเห็บตกลงมาด้วย
แน่นอนครับวันนี้ในช่วงเย็นยังมีโอกาสตกอยู่นะครับ

ภาพรวมสถานการณ์ฝนเป็นอย่างไร
วันนี้ก่อนอื่นเราจะมาเปิดพื้นที่

อาจจะมีฝนตกหนักในพื้นที่

ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่าง

หนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนคร
นครพนมขอนแก่นชัยภูมิเลย
นอกจากนี้นะครับยังมีที่บริเวณจังหวัดนคร
ราชศรีมาสุรินปราจินบุรีสะแก้วระยองจันทบุรี

พื้นที่เหล่านี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง

จะสังเกตว่าในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลาง

ดังนั้นแดดในวันนี้ในช่วงบ่ายอาจจะยังร้อนละอุอยู่
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ในบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างภาคตะวันออก

แล้วก็บริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตอนล่าง
มีกลุ่มก้อนเมฆปกคลุมหนาตาเลยทีเดียว

ดังนั้นพื้นที่เหล่านี้เองเป็นพื้นที่ที่
ในช่วงเย็นนี้ยังคงมีโอกาสที่จะเจอฝนนะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกไปเวียนเทียนเตรียมอุปกรณ์การฝนกันด้วย
นี่คือการคำนวณลักษณะการเกิดฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
พบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน

ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีโอกาสเกิดฝนตกชุกนะครับ
ช่วงเย็นวันนี้กลุ่มฝนนั้นจะ
ตกบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
รวมไปถึงบริเวณตามแนวขอบขอบของประเทศ
พื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนภาคอีสานตอนล่าง
ภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างด้วย
นี่คือลักษณะการเกิดฝนที่จะตกแบบนี้นะครับ
และที่สำคัญในช่วงกลางสัปดาห์ก็คือวันพรุ่งนี้
ฝนมีโอกาสตกเพิ่มมากกว่านี้
ฝนที่ตกลงมาเนี่ยนะครับแน่นอนส่งผลต่อการทำกิจกรรมทางบกและทางเรือด้วยนะครับ

บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางของฝั่งอันดามันนั้น
ฝนอาจจะตกไม่มากนักนะครับคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
ซึ่งเป็นบริเวณที่มีฝนตกชุกแล้วก็ตกต่อเนื่องหลายวันแล้วนะครับ

ดังนั้นชาวเรือที่เจาะเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็กนะครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองควรที่จะงดออกจากฝั่ง
ในขณะที่อุณหภูมิครับจากฝนที่ตกลงมาดับอุณหภูมิความร้อนในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนล่างของภาคใต้นะครับ

ตอนบนจนถึงตอนกลางอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียสครับ
ไปดูที่บริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลางของประเทศไทยกันบ้างนะครับ
อย่างที่บอกครับว่าวันสองวันที่ผ่านมาฝนลดลง

จึงทำให้อุณหภูมิบางจุดบางพื้นที่ยังคงร้อนละอุอยู่
วันนี้สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียตนะครับ
พื้นที่สีม่วงที่ปรากฏอยู่จะสังเกตว่าปกกลุ่มในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณตอนบนของภาคอีสานด้วย
พื้นที่เหล่านี้ช่วงกลางวันนี้ใครที่จะออกจากบ้านก็
เตรียมอุปกรณ์กันแดดแล้วก็ทาครีมกันแดดด้วยแล้วกันนะครับ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
วันนี้โอกาสการเกิดฝนเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนะครับ
เมื่อวานนี้ สามสิบสอง ของพื้นที่นะครับ
วันนี้โอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครร้อยละหกสิบของพื้นที่เลยทีเดียว
มีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงบ่ายแก่เป็นต้นไปไปจนถึงช่วงเย็นแล้วก็มีโอกาสตกในช่วงหัวค่ำด้วย
ยังไงก็เดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมต่างคงจะต้องตรวจสอบแล้วก็ติดตามเรื่องของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
ใครที่อยู่ตามจุดต่างๆทั่วไทยร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนารายงานเข้ามาได้นะครับสำหรับข้อความทางไลน์ในส่วนของสภาพอากาศในแต่ละจุดเป็นอย่างไรกันบ้าง
เพื่อให้การเดินทางท่องเที่ยวการทำบุญในวันนี้อิ่มอกอิ่มใจกันเต็มที่นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป